เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาตามเวลาบ้านเรานะครับ

เสียงนะครับตัดทางคูเวทกับอินโดนีเซียที่ถูกแบนออกไปครับ
ผู้สมัครทั้งหมด ห้า คนนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยทางโตเกียวเชสวาเล่
นักธุรกิจชาวแอฟริกาใต้นั้นขอถอนตัวก่อนการเลือกตั้ง
ทำให้เหลือเพียงแค่สี่คน ไปดูขั้นตอนในการโหวตการเลือกตั้งกันนะครับ
พร้อมกับการเลือกตั้งไปทีเดียวเลยครับในรอบแรกอินฟานติโนได้ แปดสิบแปด เสียง
ขณะที่โตเต็งเต็งหนึ่งนะครับอย่างชิคซาวมานบินอิบราฮิมอาคาลิฟา
ได้คะแนนเสียงไป แปดสิบห้า เสียง ซึ่งยังไม่ถึงเสียงโหวตสองในสาม คือ หนึ่งร้อยสามสิบแปด เสียง
ต้องมีการโหวตกันใหม่นะครับ โดยอันดับสามในรอบแรกก็คือ
เจ้าชายอารีวินอาฮุเซนจากจอแดนมี ยี่สิบเจ็ด เสียงเฉลิมชองเปา
อดีตคณะกรรมการฟีฟ่ามาเจ็ดเสียงครับรอบที่สองก็คือว่าในรอบนี้ครับ
จะตัดคะแนนคนที่น้อยสุดออกไปนะครับแล้วก็เลือกคะแนนได้เพียงหนึ่งร้อยสี่เสียง
คือครึ่งหนึ่งครับจะได้ประธานฟีฟ่าทันทีครับรอบสองคะแนนเสียงก็เทไปฝั่ง
ดีมากที่รับตำแหน่งนี้ต้องการทำงานร่วมกับทุกคนที่มีส่วนในองค์กรนี้
ที่มีความแข็งแรงและปลอดจากการทุจริตทุกรูปแบบ
จากวินาทีนี้เกมฟุตบอลจะต้องมีแต่ความโปร่งใส
และเป็นเกมที่คนทั่วโลกให้การยอมรับและเกิดความศรัทธาอย่างแท้จริง
และก็จัดบอลโลกทั่วทั้งทวีปนะครับเพิ่มเงินพัฒนาให้กับประเทศต่างๆ
จาก เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทไทยเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทครับ